จากฟุตบอลครับมาต่อกันที่ฟุตซอลกันบ้างนะครับ
แล้วก็ฟุตบอลชายหาดนะครับ
ก็ออกมาบอกว่าประเทศไทยพร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพ
จัดการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย
แม้ว่าก่อนหน้านี้ก็คืออย่างที่เราทราบกันคือเจ้าภาพคือเติร์กเมนิสถานนะครับ รับหน้าที่จัดการแข่งขันวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ถึงวันที่ สิบ มีนาคมปีนี้นะครับ แต่ด้วยตอนนี้มีเรื่องของความขัดแย้ง
ที่ประเทศอีรานแล้วก็กับสหรัฐอเมริกานะครับ
จะมีความเสี่ยงหรือไม่เพราะว่าเติร์กมินิสถานมีประเทศ
มีภูมิประเทศติดกับทางอีราน

ก็ต้องดูกันแบบรายวันอยู่เหมือนกันนะครับ
ก็จะหันมามองว่าประเทศไทยพร้อมที่จะรับหน้าที่จัดการแข่งขันนี้นะครับ
ก็ถือว่าอยู่ในโผล่ที่มีโอกาสแล้วกันนะครับ
ถ้าเกิดว่าอย่างที่คุณโบ้บอกจริงเนี่ยว่ามันไม่จัดที่นั่นไม่ได้นะครับ
ผ่านไปเล่นในฟุตซอลโลกได้สำเร็จนะครับ

เงินอาเฉียดนะครับทางคุณอดีศักดิ์เองก็บอกว่า
ล้านบาทครับเอาไปก่อนเลยนะครับ
แต่ในกรณีที่สามารถคว้าแชมป์ เอเชียได้ครับ
ก็จะพยายาม ไปนำผู้สนับสนุนนะครับมาอัดฉีดเพิ่มเติม
ก็เชื่อว่ายอดอาจจะถึงยี่สิบล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ